คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าขอแซวบรรดาดาราคนดังสักหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีการเชื่อมโยงค่ะคาแรคเตอร์ของเขากับดาราน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงที่น่า

นะคะเดี๋ยวมาให้ได้ดูกันเลยค่ะเริ่มที่คนแรกค่ะคุณรัศมีแขค่ะ
คุณผู้ชมคนนี้เขาจะแซวตัวเองบ่อยเนี่ยค่ะใช้แอปพลิเคชันนู่นนั่นนี่ฟิลตรงฟิลเตอร์คุณผู้ชม
เล่นขำขันว่ากันไปค่ะ ส่วนใหญ่ก็เล่นกับปกป้องเนี่ยแหละค่ะ นี่อย่างที่เห็นคุณผู้ชมฟิลเตอร์หน้าลิงนี่สวัสดีครับเนี่ยค่ะ
ซึ่งนะคะก็หลายคนก็เข้ามาทรงมาแซวเพราะว่าเขาชอบเรียกตัวเองว่าวิถีช่อง
คิงคองแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยเป็นแฮชแท็กติดตัวไปเลยนะคะเรียกว่าเฮฮานะคะเฮฮาได้ทุกที่จริงค่ะ
ไปเที่ยวเลก็ฮาเฮจะเป็นไงไปชมเลยค่ะ
เอออะลาสพัญญาไปเลย
เข้าป่ากันไปเลยนะคุณผู้ชมนะเออก็ถือว่าเป็นสีสันนะเออนี่แซวกันเล่นเนาะพี่แจ๊คเนาะ
เจ้าตัวเนี่ยโดนหลายคนแซวเพราะว่าเรื่องทรงผมนี่เหมือนไหมล่ะน้องแมวมาเลยนะคะ
ซึ่งจริงเป็นรูปที่เขาลงเองนะคุณผู้ชมนะคะ
ลงรูปแบบนี้นะคะแล้วก็เปรียบเทียบไปเลยว่าเนี่ย
มันทรงยอดฮิต เขาเรียกบอกว่าทรงยอดฮิตในหมู่แมวนะคะโอ้โหจากนั้นนะคะ ไงทรงผมมันเหมือนกันไง
ก็เกิดการสร้างสรรค์จินตนาการค่ะให้ดีเจนุ้ยเนี่ยค่ะเป็นเจ้านกตัวจิ๋วไปเลย
ทรงนี้ก็ได้ ได้นะคะคือเจ้าตัวก็ออกมาแชร์เนี่ยแหละค่ะบอกว่าฮาดีนะคะ
แล้วก็เถียงไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าเห็นแล้วก็นึกถึงคุณนุ้ยตลอด
เพราะว่าสีสันมันเป็นแบบนี้นะคะ
น่ารักนะพี่นุ้ยอารมณ์ดีด้วย
ต่อด้วยตัวแม่วงการลูกทุ่งค่ะแม่สุนารีราชศรีมา
ราชศรีมาของจริงเลยค่ะครั้งนี้นะคะแม่
เดี๋ยวสร้างสีสันให้อันนี้มันน่าจะสิงไหมเนี่ยเออนี่
ใครที่ติดตามไอจีนะก็โพสต์ภาพคู่เทียบไปเลยนะครับ
สิงโตตัวยักษ์แบบนี้เขียนแคปชั่นบอกว่ารู้ยังเขามีไลออนควีนแล้วนะ
นี่ทรงผมสมัยก่อนเนี่ยก็ตัดหน้าม้าใช่ไหมสมัยก่อนแล้วก็ยีฟู
นึกถึงใครรู้ไหมรัศมีแขลาสพัญญา
เรื่องเดียวกันนะพี่บอยพิษนุก็มาเม้นแซวบอกว่าสวยมากแม่
ส่วนพี่เป๊กกี้บอกว่าน่ารักมากค่ะคุณมัมคุณผู้ชมจ๋า
จากแม่สุขอปิดท้ายด้วยสาวคนนี้สาวสวยของเราน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
นี่สวยไหมคะคนนี้ต้องบอกว่าเธอเนี่ยสวยปังไม่ไหวจริงนะคะ
ว่าจะมาแนวไหนชุดไหนถ่ายคู่กับอะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะ
นี่ล่าสุดถ่ายกับเจ้าตูบแสนรักของเขาน้องหมาน้องสรินมุ่งมั่นนี่ชื่อเขานะ
ชื่อน้องหมานัสรินมุ่งมั่นเออพากันสวยแพงคุณผู้ชมดูแบบหรูหรา
แล้วบอกเลยว่าเห็นน้องสรินตัวเล็กกระจิ๋วเดียวแค่นี้ราคานะคะครึ่งล้าน
โอ้โห แต่ด้วย character นะคะผู้ชมก็ดูแบบสวยๆ ดูแบบน่ารักแววตาแบบมุ้งมิ้งอะไรแบบนี้
คนก็จับเชื่อมโยงกันเนาะ ใช่ค่ะ